ผมพาลงใต้พาไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อยฮะ
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงนี้เปิดรับคนมาเที่ยวแล้วใช่ไหมฮะ
สร้างเม็ดเงินสะพัดก็ขึ้นรถตู้เที่ยวเหนื่อยแล้ว
กลับจากพีพีจะเข้าโรงแรมปรากฏว่าระหว่างทางคนขับรถตู้

เพราะมีคนมาขวางหน้า แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ อ้าว
แล้วแล้วจริงไหมเราดูทำแบบนี้จริงไหม?
เอาเฮ้ยคือดิฉันนะถ้าเกิดดิฉันเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วอยู่บนรถ
มาเที่ยวในมันไม่ใช่บ้านเมืองเรา
เจอแบบนี้คุณตกใจแล้วกลัวนะบอกเลย
แล้วจะยอมลงไหมถ้าเป็นคุณขวัญเนี่ยเขาบอกให้ ลงนะคุณ
ก็เขาขอให้ลงอะแล้วจะไม่ลงได้ไงอะ

คือต้องการให้ไอลงไปเหรอคือต้องการให้แบบลงไปข้างล่างใช่ไหม
คือมันเกิดอะไรขึ้นคือหน้าตาของนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ
ก็เลิกลักแล้วก็งงมอง หน้ากันมองหน้ากันเองมองหน้าคนขับรถตู้อ้อ
แล้วก็มองออกไปผ่านกระจกไปเห็นผู้ชายที่เขามายืนขวาง
ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ถ่ายคลิปกันและกัน ค่ะ

คือคลิปนี้ครับเขามีการแชร์กัน
ในกลุ่มไลน์คนที่ขับขี่รถรับจ้างที่ภูเก็ต
แล้วบอกว่ามีผู้ชายคนนี้ เสื้อสีดำเนี่ยนะฮะ
ใส่กางเกงยีนมายืนเถียง กับคนขับ รถตู้สี ขาวคันนี้ครับ มาว่าต้นไม้แต่เดียวกัน

ไม่ให้เอานักท่องเที่ยวต่างชาติผู้หญิงเนี่ยสี่คนเนี่ย
ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้นี่นะฮะ

ถ้าดูจากเมื่อกี้ทั้งซุ้มเสียงแล้วก็จังหวะการพูดอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เขาก็เลยงงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะ
ทำไมต้องให้นักท่องเที่ยวลงแล้วทำไมถึงพาออกไปจากตรงนี้ไม่ได้
นี่นะฮะสุดท้ายยังไงรู้ไหมครับ ค่ะ

ฝรั่งผู้หญิงสี่คนต้องลงจากรถตู้ครับแล้วไปหารถคันใหม่
นี่ฮะลงมาแล้ว ยืนเรียงกันแบบนี้ อา ๆ

ไม่คุณแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรู้ทางนะ
ใช่ครับแล้วจะไปต่อยังไงแล้วรถคันใหม่คือต้องอธิบายใหม่
ต้องจ่ายเงินใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลยหรือเปล่า

โมงเช้าเมื่อวานนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดเรื่องราวครับ
นี่คือถนนเส้นที่ออกจากท่าเรือรัศดาภูเก็ต

แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังทางทะเล

คนขับรถตู้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าอ๋อกลุ่มนักท่องเที่ยวฝรั่งผู้หญิงสี่คนเนี่ยนะ

ขณะที่ออกจากท่าเรือมาแป๊บเดียวครับ
ผู้ชายคนในคลิปอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีโดยประมาณ

แล้วก็โบกไม้โบกมือบอกว่าต้องจอด
แล้วก็มีการถกเถียงกันตามที่เราได้เห็นไปตอนแรก
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมไม่อนุญาตให้ไปส่งฝรั่งผู้หญิงสี่คน
แล้วก็ต้องให้ลงจากรถ แล้วก็ต้องหารถคันใหม่
คนขับรถตู้ยืนยันครับว่าเขาเนี่ยขับรถบริษัทป้ายเหลือง

ก็เหมือนวินมอเตอร์ไซค์ ที่ถูกกฎหมายก็ต้องมีป้ายเหลืองถูกไหมครับอื มค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นรถที่ให้บริการถูกกฎหมาย

ทำไมต้องมากั้นหน้ารถขวางไม่ยอมให้เอาผู้โดยสารไปส่ง
อันนี้งงมากเลยอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบและจัดการแก้ไขหน่อยได้ไหม
วันนี้ครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับผู้ประกอบการรถรับจ้างคนหนึ่ง
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็เคยเจอเจอปัญหาลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือมีคนเนี่ยมายืนขวางแล้วก็ไล่ลูกค้าเนี่ย ลงจากรถตู้
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ อาทิตย์ที่แล้วครับ

หมาดเลยเพิ่งจะเกิดขึ้น
แล้วครั้งที่แล้วที่เกิดเรื่องเนี่ยมีการโต้เถียงกันไหม อะ

เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
คุณดูคลิปเนี่ยนี่คือตอนที่เกิดเรื่องเมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นยังไงดู
คุณผู้ชมครับคุณขวัญได้ยิน ไหมฮะ ค่ะ
คลิปเหตุการณ์มันจะมีคำหนึ่งที่พูดออกมาเหมือนกัน
มันมาเกี่ยวข้องอะไรเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง
มีใครไปกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียหรือไม่อย่างไร
ทีมข่าวของเราก็ต้องไปตามหาความจริงเอาให้รอบด้านครับ
ไปต่อไปคุยกับคนที่ดูแลคิวรถตู้รัชดา
เขาก็ยอมรับว่าตัวเขานั่นแหละฮะคือผู้ชายในคลิป
ชายนิรนามที่เห็นกันตอนแรกนั่นน่ะเขายอมรับยืดอกแมนๆเลย ค่ะ
พี่แล้วพี่ไปยืนขวางรถเขาทำไมครับแล้วไปพูดแบบนั้น
ถือกล้องถ่ายแบบนั้นทำไมแล้วไล่นักท่องเที่ยวลงทำไมครับ
อยากรู้อยากรู้ ค่ะ อธิบายแบบนี้
คือคนขับรถตู้เนี่ยไปพูดจากล่าวหาก่อนว่าในท่าเรือมีแท็กซี่มาเฟีย
เขาถูกกล่าวหา แล้วคนที่ทำอาชีพแท็กซี่บริเวณนั้น อ่า
เหมือนกับถูกเหมารวมและถูกกล่าวหาไปด้วย
ไม่สบายใจไงมันเกิดความเสียหาย
เดี๋ยวคนได้ยินจะเข้าใจผิดก็เลยไปถามไปคุยกับคนขับรถตู้แหละ
ใครเป็นมาเฟีย จากนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิป
นี่คือเจตนาเจตนาคือต้องการจะไปถามที่คุณไปบอกใครว่า
แท็กซี่มาเฟียนั่นน่ะใครที่เป็นมาเฟียเอาให้เคลียร์หน่อย
งั้นเดี๋ยวพวกผมเสียหายแล้วพอมีคลิปนี้เผยแพร่แชร์กันออกไป
เขาก็เสียหายจริงเพราะมีคนเข้าใจเขาผิด
ยิ่งไปมากกว่าเก่าอีก ก็เลยขอชี้แจงครับ ค่ะ
อย่าไปดูแต่ฝ่ายเดียวนะครับ คืออยากให้มาเข้ามาสัมผัสโดยตรงครับผมว่า
ทีมแท็กซี่ข้างในไม่ได้มาเฟียหรืออิทธิพลใดทั้งสิ้นครับ
คือสามารถเข้ามารับได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้คือ
เขาได้คุยกับแขกครับผมว่าข้างในเป็นแท็กซี่มาเฟีย
และแขกจำนวนเยอะรอที่จะซื้อตัวกับทางบริษัท
ยกเลิกหมดเลยครับเพราะว่าเขากลัวคำว่ามาเฟียอย่างเดียวครับ

ซึ่งถ้า หากว่าใช้ท่วงทำนองจังหวะ ค่ะ
การพูดคุยแบบนี้เหตุการณ์มันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าลุกลามบานปลาย

ต่างฝ่ายต่างคุยกันด้วยแบบท่าทีละมุนละม่อมใช่ไหมฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกัน

มีการถามกันตรวจสอบความจริงว่าตกลงแล้วมาเฟียคือใครกันแน่อะไรแบบนี้

มันเกิดความเข้าใจผิดและกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่คุณจะมาเข้าใจผิดกัน
ก็ไปเคลียร์กันเองสิทำไมต้องมาให้พวกฉันเดือดร้อนแบบนี้ด้วย
ต้องลงจากรถแล้วเกิดปากต่อปากไปพูดต่อล่ะ
ถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น?

เพิ่งจะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวเองเนี่ยนะฮะ
ดังนั้นครับล่าสุดขนส่งจังหวัดภูเก็ตไม่รอช้า
ก็เรียกคู่กรณีทั้งสองรายมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แต่ข้อมูลยังไม่ตรงกัน
เดี๋ยวต้องให้ตรวจสอบเพิ่มเติมขอเวลาอีกหน่อย
นอกจากขนส่งจังหวัดภูเก็ตทำหน้าที่แล้ว

เรื่องนี้ร้อนไปถึงตำรวจที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต
ก็คือผู้การจังหวัด
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบอกเลยว่ารู้เรื่องแล้ว
สั่งการเลยให้ตำรวจโรงพักสภเมืองภูเก็ต
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
เดี๋ยวถ้าพบว่ามีความผิดตรงไหนอย่างไร

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไป

คือดิฉันได้เห็นภาพนะของหน้าของนักท่องเที่ยวอะ
เขาหน้าเจือนใช้คำนี้
แล้วคือเขาอยู่ในอาการที่ตกใจแล้วงงว่า
เกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วฉันทำอะไรผิดไหม

อ้ออะอย่ามาอย่าเกิดแบบนี้เลยนะคะ